ลูกแม่พ่อเยอะแยะกันทั้งบ้าน

กายรัชานนท์แล้วก็ฮารุนั่นเอง
ลูกปลาเข้าไปสามแล้วแต่ว่าความหวานยังไม่ลดน้อย
นี่ล่าสุดเขาควงกันไปสูดอากาศที่ดีที่สุดในเมืองไทยนะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ

ของนักแสดงหุ่นล่ามกายรัชชานนท์ค่ะ
แล้วก็ภรรยาคนสวยฮารุ
พร้อมด้วยน้องคีรีนลูกชายคนโตค่ะ
มาร่วมสัมผัสอากาศบริสุทธิ์นะคะ
ที่ชุมชนหมู่บ้านคีรีวงนั่นเองค่ะ
อกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกิจกรรมต่าง

หลังจากเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามกันแล้ว

เหนื่อยมากเหนื่อยที่ต้องทำงานหนัก

แต่ว่าแน่นอนแหละเป็นพ่อเป็นแม่กันแล้ว

ส่วนใครที่คิดถึงผลงานบันเทิงของสาวฮารุ

เจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่คิดจะลาวงการค่ะ

ไม่ได้เหนื่อยน้อยกว่าเดิมหรือมากไปกว่าเดิม
ก็สนุกวุ่นวายตามภาษาแบบพ่อแม่

เพราะก่อนอันนี้คือรู้สึกว่า
ลูกสองนี้มันวุ่นวายเนอะ
พอมีลูกคนที่สามรู้เลยว่าสองคนก็สบายอยู่

เบรกงานในวงการบันเทิงเลยไหมหรือว่ายังไง อุ๊ย

ฮารุก็ยังทำอยู่ถ้าไปพวกรายการ
หรืออะไรเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยฮารุก็ยังทำอยู่ แต่แค่ที่คนแบบไม่ค่อยเห็นเนี่ยส่วนมากเป็นเพราะฮารุไม่ได้รับละคร ใช่แบบหายไปจากละครแบบนานมากแล้ว สามสี่ ปีแล้วเนาะ ในช่วงที่ฮารุ
ท้องหรือว่าคลอดลูกอย่างนี้
ก็อาจจะหายจากทีวีไปสักพักหนึ่ง

หรือฮารุเขาไม่รับงานแล้วเป็นแม่เต็มตัวแล้วอะไรอย่างนี้

วงการบันเทิงก็อยากกลับไปทำแบบ
แต่ว่าคงทำอะไรที่มันแบบ

เป็นอะไรอย่างนี้ที่เขาถนัด

แบบอาทิตย์ละเจ็ดวันอะไรอย่างนี้ครับ

ใสนะคุณตอนนี้ดูแบบเป็นพ่อเป็นแม่คน

และที่สำคัญหลายคนบอกว่าลูกสามแล้วยังไงต่อดี
คู่นี้ดูแบบสตาร์ทติดไวมากนะฮะ

เออเนาะสามคนสามหน่อก็หนักหนาแล้วนะคุณนะ